มีเหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับ
ว่าสาเหตุนั้นเกิดจากคนขับขับรถไม่ชินเส้นทางนี้
เสียหลักหลุดโค้งจนชนเสาไฟฟ้า

ไปติดตามเหตุการณ์นี้ได้จากรายงานของเราฮะ อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนระหว่างหมู่บ้านหนองใหญ่บ้านโคกสูงตำบลดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นถนนลูกรังที่เกิดเหตุพบรถกระบะสี่ประตูชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าจนเกือบหักโค่นสภาพรถด้านหน้า
เยิน ภายในรถพบคนขับและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บสองคน ซึ่งคนนั่งข้างคนขับเป็นเยาวชนชายอายุ สิบสาม ปี มีแผลฉีกขาดที่หน้าผากนอนหมดสติ
กู้ภัยเร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
พ่อของคนขับรถกระบะให้ปากคำกับตำรวจว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายกับหลานวัยสิบสามปี
ขับรถกระบะคันนี้ไปส่งลุงและกำลังเดินทางกลับบ้าน
คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชน
ป้ายจราจรเกาะกลางถนน
ในพื้นที่หมู่สี่ตะบนร้องเข็มอำเภอร้องกวาง

ทำให้รถเก๋งพลิกตะแคงอยู่เกาะกลางถนน

กู้ภัยช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจเข้าตรวจสอบพบรอยครูดเป็นทางยาวนับสิบเมตร
ตั้งแต่ร่องน้ำกลางถนนมาถึงจุดที่รถพลิกตะแคง
ภายในรถพบปืนบีบีกันตกอยู่ด้วยหนึ่งกระบอก

นายสุชาติเองอายุการอายุ ยี่สิบเก้า ปี
คนขับรถเก๋งให้ปากคำกับตำรวจว่า

ด้วยความตกใจจึงหักหลบกระทันหัน
ทำให้รถเสียหลักตกร่องกลางถนน
แล้วพุ่งขึ้นมาชนกับเสาสัญญาณจราจร

กู้ภัยที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บระบุว่า
เคยเกิดเหตุลักษณะนี้บ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่จะเห็นคนแก่เดินข้ามถนนตัดหน้ารถ

นายบริพัฒน์พันพงศ์อายุสามสิบสองปี
คนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
หลังเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
บริเวณปากทางคลองขวางถนนพิมพาหนองจอก
ตำบลพิมพาอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
แต่สุดท้ายก็ไม่อาจยื้อชีวิตเอาไว้ได้
เสียชีวิตในเวลาต่อมานอกจากนี้ยังพบผู้บาดเจ็บ
นั่งมากับรถคันนี้ได้รับบาดเจ็บอีกสามคน

พังยับเยินทั้งคันและมีรถจักรยานยนต์
บรรทุกมาด้วยพังเสียหายอีกหนึ่งคัน

ถนนลื่น รถกระบะคันนี้จึงเสียหลักหลุดโค้ง พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจัง จนทำให้คนขับกระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิตคาที่